ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
แบะที่ร้องแบะก็ว่าจะชวนคุณผู้ชมมาดูเป็ด
เฮ้ยดูแพะกับดูแกะสิครับ
ชวนชาวตลอดข่อนเฮ้ยตลอดข่าว
มาดูแพะและแกะที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง
หมู่เจ็ดตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
โดยมีคุณสมยศกลิ่นสุคลเป็นเจ้าของฟาร์มครับ
คือเดิมผมเองก็เป็นคนที่เลี้ยงวัวมาก่อนทำนาเลี้ยงวัว
แล้วทำไมถึงได้หันมาเลี้ยงแพะและแกะล่ะครับ
คือเลี้ยงวัวเนี่ยมันค่อนข้างได้รอบผลผลิตช้า

มีเพื่อนแนะนำว่าเออถ้าแพะเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์ได้ไว
ท้องแค่ห้าเดือน เลี้ยงต่ออีกสี่เดือนก็สามารถขายลูกได้
ทั้งคุณสมยศยังบอกอีกว่าแพะและแกะไม่ค่อยเป็นโรคนะ
ใช้ทุนน้อยสามารถหาอาหารได้เองครับ
โดยการปล่อยไล่ทุ่งถือว่าเป็นการประหยัดต้นทุนไปในตัว
และเขาก็ยังได้ปลูกย่าเนเปียเป็นอาหาร
และยังมีชาวบ้านจากกลุ่มเลี้ยงแพะ
มาช่วยกันผสมอาหารให้แพะและแกะอีกด้วยครับ
ส่วนย่าที่เหลือก็จะนำไปเป็นอาหารแพะของชาวบ้านที่มาช่วยงาน
ถือว่าเป็นค่าแรงที่มาช่วยทำงานนั่นเองครับ
โดยคุณสมยศมีแพะสายพันธุ์พื้นเมือง
และพันบอลูกผสมจำนวนสองร้อยตัวนะ
อกจากนี้ยังมีแกะสายพันธุ์พื้นเมืองอีกหนึ่งร้อยตัว
ราคาประมาณตัวละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทครับ
เรียกได้ว่าแพะและแกะเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เพาะเลี้ยงง่าย
ขายคล่องให้ผลตอบแทนเร็วแถม
ลงทุนไม่มากอีกด้วยครับ
จึงทำให้คุณสมยศมีรายได้จากการขายแพะและแกะในแต่ละครั้ง

ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ